คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้
ที่ครอบครัวของคุณตาองค์อาจจากจังหวัดสกลนคร

พิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อนะครับ
เพื่อที่จะลุ้นคว้าเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปต่อลมหายใจได้หรือไม่ในวันนี้
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ก่อนมารายการเราได้เตรียมตัวมามากน้อยขนาดไหนครับคุณตา

ดูข้อมูลดูถึงไหนครับคุณตา
เห็นบอกว่ามีการติวกันด้วยนะฮะ ใช่ไหม
คุณผู้ชมครับนี่ไงบอกว่าพักหลังนี้นะฮะ
คนที่มาจากทางบ้านกันนี่ก็คือเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีนะครับ
เอาล่ะจ้ะตาจ๋ายายจ๋าพร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณตาองค์อาจมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับตาที่ได้มาเกมต่อชีวิตวันนี้
ก็รู้สึกว่า ชีวิตมีความหวังขึ้นครับ
เอาละฮะ พร้อมนะครับสมาธิดีนะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองแขวนผ้า
เรื่องที่๓ภาษาไทยป๓
เรื่องที่สี่ของใช้ของหลาน
เรื่องที่ห้าไผ่พงศธร

เรื่องไผ่พงศธรครับ
ทำไมถึงเลือกไผ่พงศธรล่ะครับคุณตา

สั่งฟ้าไปหาน้อง
แล้วทราบไหมฮะคุณตาว่าพี่ไผ่พงศธรของเราเนี่ย
กำลังจะออกอัลบั้มใหม่เร็วนี้
อัลบั้มว่าไปฮักกันสา

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ไปฮักกันสาเป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดที่เท่าไหร่ของไผ่พงศธร
ตัวเลือกที่๑ชุดที่๑๒
ตัวเลือกที่๒ชุดที่๑๓
ตัวเลือกที่สามชุดที่สิบสี่
ตัวเลือกที่สี่ชุดที่สิบห้า
ฟังไผ่พงศธรมาบ่อยครับ

ผมเลยคิดว่าเพลงล่าสุดนี่น่าจะเป็นชุดวันสิบสองสิบสามนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคุณตาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองชุดที่สิบสามครับ

ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วตาจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณยายขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา

เรื่องของใช้ของหลาน

ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้ยายครับ

ง่ายสั้นเพราะว่าแกอยู่บ้าน
ขอเชิญยายวาสนามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใคร

จะยี่สิบสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่ก่อนเข้ากรุงเทพค่ะ
แต่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้มาก็หลายปีแล้วนะครับ
ปัจจุบันก็คือย้ายกลับไปก็ไปอยู่บ้านหลังนี้

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือหน้าต่างบ้านของเรา

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
หน้าต่างในภาพมันก็คล้ายกันนะคะ
แต่ที่จำได้ตรงที่ตะปูจะห้อยทูบ
พอไหว้พระแล้วเอาถุงทูบไปห้อยไว้ตรงนั้น
ถ้าพร้อมแล้วคุณยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะยายนะ

แต่เพียงเท่านี้ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องโดนัทขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องแขวนผ้า

เรื่องของใช้ของหลาน

ทำไมเลือกภาษาไทยปสามให้โดนัทครับ
เพราะโดนัทชอบเรียนภาษาไทยค่ะ

ก็เก่งค่ะเพราะ เกรดก็สาม สามจุดห้าขึ้นนะคะ

เชิญโดนัทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เออเออเออ

ภาษาไทยที่หนูเรียนเนี่ย

คุณครูดุไหมลูกภาษาไทยดุไหม?

โดนัทหนูเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดหรือยังลูก

อ่านึกดีดีนะเพราะว่า คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปลูกเผือก ผักกาด ย่าแพรกคำที่อ่านออกเสียงแม่กกมีทั้งหมดกี่คำ
ตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งคำตัวเลือกที่สองสองคำตัวเลือกที่สามสามคำตัวเลือกที่สี่สี่คำ
ที่หนูตอบสี่คำเพราะว่ามีคำว่าปูเผือกผักแพก

ถ้าพร้อมแล้วโดนัทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่สี่คำค่ะ
ตัวเลือกที่สี่สี่คำครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับขอให้โชคดีนะลูกนะ
โดนัทยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นุ่นเหรอแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่นุ่นลูก
เหลือเรื่องแขวนผ้ากับเรื่องของใช้ของหลาน

แขวนผ้าทำไมเลือกแขวนผ้าให้พี่นุ่นนะ
ง่ายสุดสำหรับพี่นุ่นแล้ว
โชคดีนะลูกนะขอเชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเลือกเรื่องแขวนผ้าให้อะนุ่น โอเคป่ะ?

ช่วยกันไหมลูกอยู่ที่บ้านเราช่วยกันทำงานบ้าน
ไหมช่วยกันทำค่ะ หนูทำอะไรบ้างนุ่นทำอะไรบ้าง
เดินมาหนูก็เก็บมุ้งเก็บที่นอนแล้วก็กวาดบ้านโดนัทก็จะถู
ในเรื่องแขวนผ้านะลูกนะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมค่ะ นี่นะฮะอุปกรณ์ก็จะมีเสื้อผ้านะครับ
จำนวนสามสิบห้าชิ้นด้วยกัน
แล้วก็มีราวตากผ้ามีไม้แขวนเสื้อนะครับแล้วก็จะมีระคังให้มีนาฬิกาจับเวลา
ภารกิจของเราก็คือการแขวนผ้านั่นเองลูก
แต่นี่สามสิบห้าชิ้นเนี่ยหนูจริงแล้วพี่กับน้องน้องเคยช่วยแขวนไหม?

อยากได้เหรอลูกเหรออยากได้ใครมาช่วยในวันนี้

ขอเชิญสามสาวเลยลูกมาเป็นผู้ช่วยครับ
นี่มาแล้วสามสาวนี่นี่มีโดนัทโดนัทยืนลูก
โฟกัสยืนลูกต่ออ่าตัวป่วนก็มาโบอิ้งด้วย
จะทำหน้าที่กันยังไงลูกหนูแบ่งหน้าที่กันยัง
พี่พี่ใหญ่ให้แบ่งก่อนเลยแบ่งเลยใคร
แล้วโฟกัสโดนัทแล้วก็หนูแขน

ทั้งสามพี่น้องนะฮะจะเป็นคนแขวนโบอิ้ง
หนูเป็นคนหยิบเสื้อส่งให้พี่เขา
หนูต้องหยิบให้ไวนะลูกนะได้ไหม
ภารกิจสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับฟังให้ดีนะลูกนะ
ก็คือแขวนผ้าจำนวนสามสิบห้าตัวให้เรียบร้อยภายในเวลา สามนาที
เพราะฉะนั้น
เริ่มครับ เร็วลูก เร็วอีกเร็วกว่านี้อีกลูก

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก

คุณบอยอย่ามาตัวเดียว
กัด
เออใส่เลยลูก
ช่วยพี่สุดกำลังเลยอะแต่ก็ยังดีนะนี่ก็คืออีกหนึ่งเรี่ยวแรงนะฮะแล้วก็เป็นงานบ้านที่

นุ่น ลุงถามหน่อยว่า
หนูมั่นใจแค่ไหนว่าภารกิจนี้สำเร็จไหมผ่านไหม มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจ
ช่วยครอบครัวของคุณตาองค์อาจนะครับจากจังหวัดสกลนครว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อคว้าทุนไปต่อ ชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ถ้าทำได้ข้อนี้นั่นหมายความว่าหนึ่งล้านบาทได้คว้ากลับไปบ้านนะฮะ
ฮักกันสาเป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดที่เท่าไหร่ของไผ่พงศธร

ถ้าถูกข้อนี้นะหนึ่งล้านบาทกลับบ้าน